ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ตกงานก็เครียดไม่มีเงินใช้ บุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงเงิน แปดแสน จากธนาคารกรุงเทพสาขาลำปาง สุดท้ายถูกรวบตัวเอาไว้ได้ครับ
นายสุรสิทธิ์มังคราชอายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะถูกรปภของธนาคารรวบตัวได้ทันควันนะครับ
หลังบุกเดี่ยวเข้าไปชิงเงินสด แปดแสนห้าหมื่น บาท
จากธนาคารกรุงเทพสาขาถนนชัดชัยเขตเทศบาลนครลำปางเมื่อวาน
เขาก็สารภาพว่าเครียดเรื่องของปัญหาส่วนตัวตกงานไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้
จึงวางแผนให้แฟนสาวคือนางสาวพันศาริวัณนาอายุสามสิบห้าปี
ให้แฟนสาวนะขับรถพาตัวเองไปส่งที่หน้าธนาคาร
จากนั้นถือกระเป๋าเอกสารเดินเข้าไปก่อเหตุ
อาวุธที่อ้างว่าเป็นปืนเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นเพียงด้ามไฟฉายสีดำที่ซุกเอาไว้ในกระเป๋าเอกสาร
ให้ปลายด้ามมันโผล่มาแล้วอ้างว่ามีปืนนะแล้วยื่นให้กับธนาคารคิดว่าเป็นปลายกระบอกปืน
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุกับแฟนไปสอบประคำเพิ่มเติมในข้อหามร่วมกันชิงทรัพย์
แต่ว่าทางด้านของนางสาวพรรษาให้การภาคเศษ
อ้างว่าขับรถมาส่งจริงแต่ไม่ทราบว่าแฟนมาทำอะไร
ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อว่าจะไม่มีส่วนรู้เห็น
ก็เลยคุมตัวทั้งสองคนดำเนินคดีทั้งคู่นะครับ